เป็นห่วงพี่น้องริมสองฝั่งแม่น้ำบางประกงเหลือเกิน

ไม่หมดที่จับไปแล้วเจอเพิ่ม

เจอเพิ่มรอบนี้เจอแล้วก็ยังจับไม่หมดด้วย

เพราะว่าคราวนี้เจอสามตัว
แถวคูน้ำเดิมคุณผู้ชมฮะ
ไปดูหน่อยกู้ภัยเขาเอากำลังนะครับ
ลงพื้นที่บริเวณคูน้ำริมถนน
ในตำบล มัดมือไพร่หลังแบบนี้เลย
อันนี้คือโดนจับได้แล้วนะฮะโดนจับโดยละม่อมด้วยนะ
อ๋อเหรอคะ ฮะตัวไหน ใช่ คนไหน
ตัวไหนล่ะฮะ อันนี้เกิดขึ้นที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยว
จังหวัดฉะเชิงเศร้าหลังจากมีชาวบ้านแจ้งว่า
เห็นจราเข้สามตัวมันลอยอยู่ในคูน้ำ
หนึ่งตัวเนี่ยอยู่ในคูน้ำเก่าที่เคยจับได้เมื่อสิบห้ากันยายนที่ผ่านมา
และอีกสองตัวเนี่ยพบกับพบมันตรงคูน้ำฝั่งตรงข้าม
คาดว่าทั้งสามตัวที่พบเนี่ยยาวประมาณสักสองเมตรได้ในตอนแรกนะ

กู้ภัยเนี่ยเอาสูบน้ำออกสูบน้ำออกนะครับ
จะหาแหล่งที่กบดานซ่อนตัวของมัน

ก็จับจราเข้ได้ตัวหนึ่งตัวนี้ยาวหนึ่งเมตรห้าสิบห้าเซนติเมตร
นี่นะครับจับเอาขาไพ่หลังเลยนะฮะ
แล้วก็เอาผ้าดิบปิดตามันไว้นะครับ
จากนั้นช่วยกันอุ้มขึ้นจากคูน้ำ
แล้วก็เอามามัดปากนะครับไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย
ตัวที่สองนี่วัดความยาวได้หนึ่งเมตรสามสิบแปดเซนติเมตร
เจ้าหน้าที่พยายามค้นหาตัวที่สามต่อนะครับ
แต่ไม่เห็นว่ามันอยู่ตรงไหน
แล้วเริ่มมืดแล้วเดี๋ยวจะโดนคมฟันมันเข้า

แล้วจะเริ่มค้นหาอีกครั้งในวันนี้ครับ
ส่วนจราเข้ทั้งสองตัวเนี่ยกู้ภัยเดี๋ยวจะส่งมอบให้กรมประมง

แม่ชาวบ้านแถวนั้นก็ระวังระวังหน่อย
ริมสองฝั่งแม่น้ำบางประกงก็อย่าเพิ่งไว้วางใจนะครับ
เพราะว่าแบบนี้แสดงว่าน่าจะหลุดออกมาพอสมควร